หมายให้นักข่าวอะ
มูลเหตุจูงใจในการทำครั้งนี้ใช่ไหมว่าผู้สื่อข่าวถามว่ามูลเหตุจูงใจในการลงมือ
ทำครั้งนี้เพื่ออะไร เอ่อหนึ่งนะครับเอ่อเกิดจากปัญหาส่วนตัวครับ
เกิดจากปัญหาส่วนตัวครับ ปัญหาอะไรที่ที่ทำให้คุณก๊อฟถึงตัดสินใจ
เหตุอะคะ เอ่อเอ่อหนึ่งจากปัญหาส่วนตัว แล้วก็ปัญหนึ่งว่าจะ
จากปัญหาส่วนตัวครับ แล้วก็ เอ่อปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการเงินของตัวเองครับ
ต้องการทองแล้วทำไมถึงต้องมีการก่อเหตุยิงผู้อื่นด้วยอะคะ
ขอ ขอเสียงอีกอีกครั้งได้ไหมครับพอดีมันไม่ได้ยินไม่ชัดครับ
คือคุณก๊อฟบอกว่ามีปัญหาส่วนตัวเรื่องหนี้สินถ้าต้องการที่จะไปชิงทรัพย์เอาทอง
แต่ว่าทำไมต้องมีการยิงผู้อื่นด้วยอะคะ
เอ่อโทษนะครับ มันมันไม่ได้ยินนะครับท่านคือเสียงมันก้องครับตัวแทนตัวแทนหนึ่งคนมานี่เลยถามเขาเลย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะให้ผู้สื่อข่าวมาถามตรงนี้ใกล้ๆนะ
ก๊อฟนะ ตอนนี้โทรศัพท์อยู่ในมือผบแล้ว ครับถ้าเสียงตัวนี้จะชัดครับท่าน อ่า ครับ ค่ะ คุณก๊อฟได้ยินนะคะ ค่ะเอ่อในเมื่อเมื่อกี้บอกว่ามีเหตุผลส่วนตัวเรื่องหนี้สินแหละว่าทำไม ครับได้ยินครับ อืม

คือต้องการแค่จะเอาไปเอาทองหรือว่าคือเปิดทางนี่คือวางแผนหรือว่าคิดไว้ล่วงหน้าไหมคะ

สองถึงสามวันครับ วางวางแผนไว้แล้วที่จะก่อเหตุที่นี่เลยใช่ไหมคะ

มีเหตุมีเหตุ
ขัดแย้งว่ามีความส่วนตัว
อ่าไม่มีครับ
ในส่วนตัวคุณก๊อฟเองค่ะ ปัญหาการเงินหรือว่าหนี้สินที่ที่บอกเนี่ยค่ะ ค่ะ ได้ยินไหมคะ อะ ใครต้องการจะถามไหม

เพราะทำไมผู้สื่อข่าวถามว่าทำไมถึงต้องยิงซ้ำ

คือตอนที่ผมได้ ขึ้นไป
คือตอนตอนตอนตอนที่ผมเนี่ยได้ขึ้นไปที่เอ่อ
ตู้กระจกเนี่ยผมได้หันปลายกระบอกปืนไปที่ผู้หญิง
แล้วถุงมือครับที่ว่าใส่อยู่เนี่ย
มันเข้าไปขัดในโกรธปืนครับ แล้วพอผมดึง
ดึงจะพยายามดึงถุงมือให้ขยับออกเนี่ย
มันได้ยิงออกไปอีกสองนัดครับ

กระตุกมันถุงถุงมือเข้าไปพันเอ่อไกปืนนะครับ

เห็นเด็กแล้วถึงทำไมยิงเด็กนะคะ เออเด็ก
เด็กนี่ผมไม่เห็นนะครับคือผมยิง
รปภเพื่อเปิดทางแล้วก็ผม
คาดว่าลูกกระสุนน่าจะ

ตรงนี้ผมต้อง ไม่

รู้สึกสำนึกครับสำนึกและผิดครับตั้งพอดูข่าวแล้ว
ลูกกระสุนที่ว่าไปโดนเด็กนะครับ
รู้สึกสำนึกและก็เสียใจกับการกระทำครับ ได้ยินไหม ได้ยินครับท่าน
เอ่อรู้สึกสำนึกรู้สึกสำนึกแล้วก็เสียใจกับการกระทำครับ
หลังจากที่ยิงเสร็จแล้วทำไมถึงกลับไปใช้ชีวิตแบบสุขสบาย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

ก็คือแต่ว่าในใจทุกครั้งที่เห็นข่าวก็

ถามครับ เออครับคำถามตรงนี้ผมไม่ได้ยินนะครับ ครับ
ก็ผู้สื่อข่าวถามว่าทำไมถึงต้องยิงเปิดทางยิงเปิดทางเสร็จแล้วทำไมถึงต้องไปยิงยิงคนด้วย
ยิงขู่ แค่ยิงขู่ก็พอแล้วถ้ายิงเปิดทางที่ที่ก๊อฟพูดเมื่อสักครู่แหละ

เอ่อตรง

ได้ยิงไปที่ตู้กระจกทอง สองนัดแต่ผมไม่ไม่คิดว่าลูกกระสุนเนี่ยจะ ไปโดนผู้หญิงเนี่ยพนักงานครับ
แล้วก็พอเจอผู้ชายกับผู้หญิง
เหมือนกับว่า กระทำไปแล้วมันเหมือน มันมัน
แต่ว่ามันอารมณ์มันมันมันมันหลุดไปแล้วครับ ก็ต้องกล่าวคำว่าเสียใจและขอโทษด้วยครับ
อยากพูดอะไรถึงผู้สูญเสียในที่เกิดเหตุบ้าง
ที่ตายเสียชีวิตสาม
ศพแล้วก็บาดเจ็บอีกสี่สี่สี่ราย

ก็อยากจะ กลับ
อยากจะ กล่าวคำว่าเสียใจขอโทษ
กับครอบครัวผู้เสียชีวิต โดยเฉพาะน้อง ไตตัน

แล้วก็

ผมได้

ท่อเก็บเสียงนี่ สั่งมาจาก เพื่อนรุ่นน้องในเน็ตครับ
แล้วทำไมต้องใช้ที่เก็บเสียงด้วยใช้ปืนธรรมดา

ต้องการลดความต้องการลดเสียงไม่ให้มันเสียงดังครับท่าน และต้องการให้
ผู้สื่อข่าวถามว่ามันขัดแย้งกับการยิงเปิดทาง

หลังก่อเหตุเนี่ยครับเขามีความคิดที่อยากจะมอบตัวบ้างครับหรือว่าได้ไปปรึกษาคนใกล้ตัวไหมว่าอยากจะมอบตัว ก็
หลังจากเกิดเหตุแล้วคิดที่จะมอบตัวไหม
หรือได้ไปปรึกษากับใครไหมที่จะมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เอ่อ มีความคิดที่จะมอบตัวครับแต่ผมไม่ได้ปรึกษาอะไรกับใครครับ
เพราะว่าการกระทำทั้งหมดนี่ผม ทำแต่เพียงผู้เดียว
ไม่ได้ปรึกษาใครไม่ได้ ไม่ได้คุยอะไรกับใครทั้งสิ้น
กะว่าหลังวันที่ยี่สิบสี่ผมจะมอบตัวครับ
นี่นี่นี่

มาวันที่ยี่สิบสี่ครับผมถึงจะมอบตัวครับ

สี่ เอ่อผมมีภารกิจ ที่โรงเรียน

ผมจะต้องจะต้องทำให้นักเรียน ครับ งั้น ผมขออนุญาตท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอคำถามสุดท้ายนะครับ

ก๊อฟ ตอนที่เขา
นัดแรกตั้งใจยิงครับท่าน

เพื่อไม่ให้ใครต้องการเข้ามาใกล้เราครับ
แต่ลูกกระสุน ได้พลาดไปโดนของไททันครับ

เอ่อ ต้องการเพื่อยิงเปิดทางครับ
สาเหตุที่ก่อเหตุเนี่ยอยากจะตายดังแล้วก็ก่อเหตุด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ไม่ใช่ครับไม่ได้เป็นไปตามข่าว
ปัญหาเกี่ยวกับส่วนตัวแล้วก็เรื่องการ

ครับท่านครับผมขออนุญาตตอบคำถาม

ครับ